กลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สำนักศักยันต์อุทยานเสือ
อยู่ที่พระนครศรีอยุธยากันก่อนนะฮะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ
ช่วงสายสายฮะมีลูกศิษย์ของสำนักศักยันต์อีกสำนักหนึ่ง
ซึ่งอยู่ที่จรรย์สนิทวงกรุงเทพเนี่ยค่ะบุกมาที่นี่ใช่ค่ะ
เพราะที่นี่เขากำลังมีพิธีกันใช่ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โห
ตะลุมบอลกันแบบไม่รู้ใครเป็นใครแล้วฮะ โอ้โหเพราะที่บุกมาเนี่ย
เป็นสามร้อยคนได้นะคะ โอ้โห เดี๋ยวค่อยๆไล่ให้ฟังนะฮะ
ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะ
นี่ฮะ ทั้งลูกศิษย์ครูอาจารย์ไม่รู้ใครเป็นใครครับ
วันนี้เขามีพิธีใหญ่ด้วย ใช่เป็นพิธีไหว้ครูใหญ่นะคะ
แล้วก็โอ้โหที่ตะลุมบอลกันเนี่ยมีทั้งด่าทอทั้งทำร้ายร่างกายกัน
เพราะเขาหาว่าสำนักที่เนี่ยสำนักศักยันต์ที่เนี่ย
ไปลบหลู่กลุ่มพวกเขา อืม ฝั่งที่เขามาเนี่ย
เขาก็บอกว่าเขาก็มีเรื่องแห่งศักดิ์ศรีของเขาอยู่ แม่ ค่ะ
แต่ท่านผู้ชมครับ มารุมทำร้ายมีเรื่องตะลุมบอลกันขนาดนี้
มันก็ในเชิงกฎหมายมันก็ไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าในเชิงของเรื่องของความเชื่อ ใช่ค่ะ
ศักดิ์ศรีเรื่องของสำนักศักยันต์สองสำนักของเขา
แต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายเขาก็มีเหตุผลอะไรของเขาอยู่ ดูเหตุการณ์ตรงนี้ก่อนนะฮะ
นี่เป็นช่วงด้านในสำนักที่มีการ นี่ฮะ จะมาเอาเรื่องกัน
เหมือนว่าจะมาเอาเรื่องกับครูของสำนักศักยันต์ในอุทยานเสือเนี่ยนะฮะ
สำนักศักยานอุทยานเสือเนี่ยคนหนึ่งอืมนะ
เป็นครูอาจารย์ของสำนักศักดิ์เขา ก็มีคนพยายามห้ามนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็มาห้ามนะคะ ครับ โอ้โห
นี่นะคะเจ้าหน้าที่มาเกลี้ยกล่อมมาห้ามมากันให้ออกไปก่อนให้ใจเย็นก่อน
เหตุการณ์ตะลุมบอลด้านในแล้วค่ะความจริงด้านนอกเนี่ย
ก่อนที่จะมาถึงด้านในเนี่ย เขาก็เคลียร์กันอยู่นานพอสมควร
ถูกต้องค่ะ นี่ฮะ เจ้าหน้าที่ต้องมานะฮะ
ข้างนอกก็มีนะฮะ โอ้โห ไม่รู้ใครเป็นใครเหมือนกันค่ะ

ที่พระนครศรีอยุธยานะครับสำนักศักยันต์อุทยานเสืออยู่ข้างวัดตะโก
หลวงพ่อรวยที่อำเภอภาชีฮะ มีสิทธิ์สำนักศักยันต์บ้านมีดี
อยู่ที่จรรย์สนิทวงนะครับมาสามร้อยกว่าคนนะครับ
ยกพวกมาตะลุมบอลที่สำนักศักยันต์อุทยานเสือ คนเจ็บหลายคนนะครับ
ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายวันนี้นะฮะ
กลุ่มลูกศิษย์สำนักศักยานบ้านมีดีอยู่ที่อยู่แถวจรรย์สนิทวงศ์เนี่ย
มากันสามร้อยกว่าคนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นนะ
กำลังหนุ่มแน่นเลยล่ะนะครับวัยชะกันเลยนะฮะมาถึงก็มาปิดล้อมสำนักศักยันต์อุทยานเสือ
ซึ่งวันนี้มีพิธีไหว้ครู อยู่ในสำนักศักยันต์อุทยานเสือนะฮะ
คือเขาเรียกสำนักศักยันต์อุทยานเสือแล้วเขาออกแบบไว้หน้าเกรงขามฮะที่นี่เนี่ย
จะมีรูปปั้นเป็นรูปปูนปั้นพญาเสือโครงอะแบบโอ้โห สูงใหญ่ละสูงหกเมตรยาวเก้าเมตรอะนะฮะ
ที่ที่เห็นนี่คือเขี้ยวเสือเห็นไหมนี่ฮะปากทางเข้าสำนักเนี่ย
ในสำนักเนี่ยมีอาจารย์ยักษ์พญามนอายุสี่สิบสองเป็นเจ้าสำนักกับลูกศิษย์
กำลังประกอบพิธีไหว้ครูกันอยู่ช่วงสายวันนี้นะแล้วมีอาจารย์อ๋องนครมนมีอาจารย์พยัคฆ์เดินคง
ซึ่งเป็นอาจารย์ของอาจารย์ยักษ์ นะ กำลังประกอบพิธีกันอยู่ที่นี่นะอยู่กันหลายอาจารย์
นี่นะฮะ ปรากฏว่าลูกศิษย์ของสำนักศักยันต์บ้านมีดีจากจรัญสนิทวงศ์เนี่ย
ที่มากันแบบ โอ้โหสามร้อยกว่าคนได้อะ มาปิดล้อมสำนักศักยันต์ของอาจารย์ยักษ์นะฮะ
สำนักศักยันต์อุทยานเสือของอาจารยักษ์ตะโกนด่าทอด้วยถ้อยคำต่าง
คือประมาณว่า กล่าวหาว่าสำนักศักยันต์ของอาจารย์ยักษ์เนี่ย
ลบหลู่ดูถูกสำนักศักยันต์บ้านมีดีเขานะ โดยเป็นการดูถูกลบหลู่กันผ่านทางเฟซบุ๊ก
นำภาพภาษาจีนของบ้านมีดีซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่รู้จัก
ที่เคารพสัทธาของเหล่าลูกศิษย์ของสำนักศักยันต์บ้านมีดี
แต่ทางฝั่งของสำนักศักยันต์บ้านมีดีเนี่ยบอกว่าอาจารย์อ๋องนครมนต์
ซึ่งเป็นครูของอาจารยักษ์เจ้าสำนักศักยันต์อุทยานเสือเนี่ย
ลักษณะแบบนี้ที่เป็นภาษาแบบนี้ ของแท้เนี่ย ต้องออกมาจากอาจารย์อ๋องเท่านั้น
ทำให้คนเขาเข้าใจผิด สร้างความเสียหายให้กับสำนักศักยันต์บ้านมีดี
เหมือนกับทางสำนักศักยันต์อุทยานเสือไม่เคารพแล้วก็ลบหลู่ทางฝั่งนี้เขา

พอรู้ว่าวันนี้สำนักศักยันต์อุทยานเสือ ประกอบพิธีไหว้ครู
เป็นงานใหญ่นะฮะงานใหญ่ประจำปีนะครับ
มากันเยอะทั้งลูกศิษย์ทั้งอาจารย์
สำนักศักยันต์บ้านมีดีก็มาจากจรรย์สนิทวงศ์เลย
มากันสามร้อยกว่าคนมาปิดล้อมฮะ
คือหลังจากที่มาปิดล้อมเนี่ย
ตำรวจตำรวจเจ้าหน้าที่นี่ทราบข่าวก็มากันเป็นร้อยนะฮะ

ส่วนหนึ่งก็ต้องปิดปากแบบทางเข้าอะปากเสือทางเข้าอะ
ที่มีเขี้ยวตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะปิดเอาไว้นะครับ
ไม่ให้เกิดชุลมุนวุ่นวายเดี๋ยวเข้าไปถึงข้างในเนี่ยเดี๋ยวจะยุ่งนะครับ

พอเข้าไปไม่ได้เนี่ยทีนี้ยิ่งไปกันใหญ่นะครับ
ลูกศิษย์บางคนถึงขนาดเอาสีสเปรย์มานี่มาพ่นหน้าสำนักเลยนะฮะ โอ้โห
บางคนนี่แบบปีนป่ายปูนปั้นรูปปั้นเสือ นะ

นี่ค่ะเหมือนกับพยายามจะปีนเจ้าหน้าที่อยู่ตรงกลางยังเอาไม่อยู่เลยนะ
ครับ อยู่ตรงกลางกลุ่มอะเห็นไหมคะเจ้าหน้าที่พยายามจะห้ามอื้อหือ
คือทางสำนักศักยานบ้านมีดีจากจรรย์สนิทวงศ์เนี่ย เขาก็ตะโกนเรียกให้สามอาจารย์
ของสำนักศักยันต์อุทยานเสือเนี่ยออกมา ต้องออกมาขอโทษเขา
สุดท้ายเนี่ยมันตึงเครียดฮะ กลุ่มลูกศิษย์บ้านมีดีเข้าไปข้างในจนได้
แล้วเนี่ยที่เห็นเนี่ยใส่ชุด ชุดขาวเนี่ยฮะ นี่ก็คือบรรดาอาจารย์ของสำนักศักยันต์อุทยานเสือ
พอถึงตัวก็ตามภาพแล้วครับทุกผู้ชมครับ
อาจารย์อ๋องอาจารย์พยักษ์อาจารยักษ์
ลูกศิษย์ที่อยู่ข้างในนี่ เจ็บกันไปหมดนะฮะ
บางคนนี่ถึงขั้นสาหัสก็มีนะตอนนี้ ตามข่าวที่ออกมาในขณะนี้นะครับ
บางคนนี่ถูกลากออกไปข้างนอกก็มีค่ะนะฮะ คือสรุปล่าสุดในขณะนี้
ตามรายงานบอกว่าทั้งบรรดาอาจารย์หรือว่าลูกศิษย์ของสำนักศักยานอุทยานเสือ
ที่ถูกทำร้ายเนี่ยบาดเจ็บไปแปดคน
มีอาจารย์อ๋องมีอาจารย์พยักษ์ เป็นสองอาจารย์ของอาจารย์ยักษ์
ที่เป็นเจ้าสำนักศักยันต์อุทยานเสือที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
คือถึงขั้นปากแตกแขนหักนะฮะ บางคนนี่ยังติดอยู่ข้างในยังออกมาไม่ได้ก็มีนะฮะ ต้องเจรจากันอยู่นานนะครับถึงจะพาออกมาได้ส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะ คือสำนักสักยันต์บ้านมีดีเนี่ย เขาต้องการให้ทั้งสามอาจารย์เนี่ยขอโทษเขา นี่ฮะ มีอาจารย์ที่ ค่ะ
สุดท้ายพออาจารย์ที่ ลูกศิษย์ของสำนักศักยันต์บ้านมีดีเขาเคารพนับถือ
เดินทางมาถึงเนี่ย ก็ต้องมาช่วยเจรจาให้นะฮะ
แต่เจรจาอยู่นานก็ยังไม่สำเร็จนะฮะ
สถานการณ์ก็ยังไม่คลี่คลายนะครับ คือทางกลุ่มบ้านมีดีเนี่ย
เขาประกาศเลยเขาบอกตอนช่วงที่เกิดเหตุนะนะ
บอกจะนับหนึ่งถึงร้อยนะ หากสามอาจารย์นี้ไม่ออกมาเนี่ย
จะบุกเข้าไปข้างใน คือสุดท้ายเนี่ย
ตามรายงานบอกนับได้แค่สี่สิบฮะ อาจารย์ทั้งสามเนี่ย
ก็ยอมให้กลุ่มบ้านมีดีเนี่ยนะฮะให้อาจารย์นะ
ให้ฝั่งอาจารย์ของกลุ่มบ้านมีดีเนี่ยเข้าไปรับคำขอโทษนะครับ
ทั้งสามอาจารย์ของกลุ่มสำนักศักยันต์อุทยานเสือเนี่ย
ก็รับปากว่าจะไปขอโทษที่บ้านมีดีนะฮะ จนกระทั่งมีการรับปงรับปากกันเนี่ยฮะ
ว่าเดี๋ยวจะไปขอโทษถึงสำนักศักยันต์บ้านมีดีที่จรรย์สนิทวงเนี่ย
เหตุการณ์ก็ ดูเหมือนจะสงบลงนะฮะ คือพอดูเหมือนจะสงบลงเนี่ย
น่าจะแยกย้ายกันได้แล้วเนี่ยนะฮะ สุดท้ายเนี่ย
ก็มีเรื่องของการจะกระทบกระทั่งกันอีกรอบนึง
แต่ก็สามารถพาไปส่งโรงพยาบาลได้ฮะ โอ้โหเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยตำรวจ
มาเป็นร้อยนะครับ คืออาจารย์ยักษ์บอกว่าไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ค่ะ
ทางสำนักเนี่ยยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการวันนี้แค่ประกอบพิธีไหว้ครูนะฮะ
แล้วก็เชิญอาจารย์ต่างที่เคารพสัทธาเนี่ยมาที่นี่
แต่สุดท้ายทางกลุ่มบ้านมีดีเข้าใจผิดนะฮะ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางเฟซบุ๊กก็เลยมากันที่นี่ อืมนี่นะคะ
เราก็ได้ข้อมูลเบื้องต้นมาแบบนี้แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามภาพมันชุลมุนวุ่นวายจริง
ครับ เราคุยกับลูกศิษย์สำนักศักยันต์อุทยานเสือนะคะ
ที่พระนครศรียุธยานะคะเป็นหนึ่งในลูกศิษย์นะคะ
คุณเต็งหนึ่งดอกกระโดนเป็นศิลปินตลกชื่อดังครับ
เป็นลูกศิษย์ด้วยเดี๋ยวเราจะถามหน่อยว่าจริงแล้วมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
ระหว่างสำนักศักยันต์สองสำนักนี้นอกเหนือจากสิ่งที่เราเล่ากันไปเมื่อสักครู่นี้
ปัญหาจริงมันคืออะไรกันแน่คุยกับคุณเต็งหนึ่งนะคะอยู่ในสายกับเรานะคะ
คุณเต็งหนึ่งครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ค่ะ
คุณเต็งหนึ่งเป็นลูกศิษย์ของสำนักศักยันต์อุทยานเสือใช่ไหมคะ ใช่ครับ
ปกติผมก็ก็เอ่อไปมาหาสู่อย่างเงี้ยครับ ครับ ตอนเกิดเหตุคุณเต็งหนึ่งอยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่า
อยู่ครับแต่ว่าอยู่ข้างนอกผมยังไม่ได้เข้าไปครับ ช่วง ใช่ครับช่วงจังหวะที่เขาชุลมุนกันเนี่ยอ๋อ
ที่เห็นตามภาพตามข่าวไปเนี่ยผมอะยังอยู่ข้างนอกยังไม่ได้เข้าไป
เขากำลังเริ่มพิธีกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็กำลังจะไปเข้าพิธีกับเขา ค่ะ เอ๊ะคุณคุณเต็งหนึ่งวันนี้เขาเป็นพิธีอะไรฮะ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

ของฝั่งของบ้านมีดีที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นไปตามเหตุผลที่เขาบอกไหมฮะ
คือทางฝั่งของอาจารย์ของสำนักศักยานอุทยานเสือเนี่ย
ไปเอาสัญลักษณ์ของทางฝั่งบ้านมีดีเขาเนี่ยไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
อะไรแบบนี้ลักษณะลบหลู่ว่าของจริงต้องเป็นทางอาจารย์ทางนี้เท่านั้นอะไรอย่างนี้ผมว่า
ผมว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันมากกว่านะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันมากกว่าแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องที่ที่เอ่อเท่าที่ได้ยินหลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ ครับ
ว่าผมเองก็เพิ่งเพิ่งกลับมาจากสำนักเมื่อสักครู่นี้เองครับ หลังจากที่ได้ฟังใครหลายๆคนเล่าแล้วก็ไปดูตามข่าวเนี่ย อ่า
ตกลงมันยังไงกัน มาว่า ว่ามันเป็นเรื่องการเข้าใจผิดเกี่ยวกับตราสัญลักษณ์สักอย่างหนึ่งครับ เกี่ยวกับอาจารย์ที่เขาที่คนที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยนะฮะ
เอาตาสัญลักษณ์เนี้ยมาให้อาจารย์ถือ นะครับแล้วอาจารย์ก็ถือเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าใครเพราะใครมาก็ก็ให้อาจารย์ถือเพราะว่าแกเนี่ยจะไปดังต่างประเทศนะครับ
ประเทศจีนฮ่องกงอะไรพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ครับจะทำให้คนต่างประเทศแล้วแกก็ดังที่นั่น
แล้วเขาก็ลูกศิษย์เนี่ยเขาก็เอาสัญลักษณ์เนี้ยมาให้อาจารย์ถือเพื่อที่จะไปทำการค้าหรือว่าขายในต่างประเทศ
แต่บังเอิญว่าถ้าผมดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ยน่าจะทางอีกฝั่งนึงนะครับที่ที่มีปัญหากันเนี่ยหรือเปล่า
ณขณะนี้เนี่ย ทั้งสองสำนักเขาตกลงกันว่ายังไงอะ
เขาเขาจะยังไงกันต่อฮะหลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นเนี่ย
ก็ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยอาจารย์ก็อาจารย์ก็ก็ตอนนี้

โดนทำร้ายค่อนข้างที่จะหนักนะครับ ครับ
อ่าโดนลุมเหมือนโดนลุมทำร้ายอะครับ
ค่อนข้างที่จะหนักก็ต้องไปแอดมินนะครับ
ส่วนเรื่องคดีเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของตำรวจนะครับ
เรื่องที่ทำร้ายร่างกายหรืออะไรกันอันนี้
ต่างคนก็ต่างเงียบกันอยู่ฮะ
คุณเต็งหนึ่งมีใครได้รับบาดเจ็บบ้างคะ
มีใครเจ็บบ้างคะจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
มีอาจารย์อาจารย์สามท่านครับที่บาดเจ็บครับค่ะ
ทั้งสามทั้งสามท่านเลยครับที่ที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็
มีลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ด้วยกันบังเอิญว่า
ถ้ำตัวเนี้ยผมบอกเลยครับถ้ำตัวเนี้ยบังเอิญว่า
เสือมันตัวเล็กและถ้ำมันเล็กคนที่เข้าไปทำพิธีในขณะนั้นน่ะ
จึงเป็นอาจารย์แค่ไม่กี่คนและลูกศิษย์คนสนิทเท่านั้นครับ
ถ้าเกิดว่าถ้ำนี้มันใหญ่อะคนที่มาอย่างผมเนี่ย
ก็อาจจะต้องเข้าไปนั่งข้างในนั้นอาจจะโดนโดนด้วยโดยไม่รู้ตัวครับ
ค่ะคือส่วนใหญ่คนเจ็บคือคนที่อยู่ด้านในถ้ำใช่ไหมคุณเต็งหนึ่ง
จากอาจารย์ก็มีคนอื่นเจ็บด้วยอืม ผมผมในคลิปที่เราเห็นเนี่ย
คุณเต็งหนึ่งในคลิปที่เราเห็นเนี่ย อาจารย์ที่อยู่ในถ้ำที่ที่ว่าเขาเข้าไปถึง
แล้วก็อยู่คนนึงเนี่ย คนนี้คืออาจารย์อะไรอะ คุณเต็งหนึ่งได้เห็นคลิปหรือยัง
อาจารย์ผมเห็นคลิปแล้วครับผมเห็นคลิปแล้วครับ อาจารย์ ในคลิปที่ว่าโอ้โหมีอาจารย์คนหนึ่ง
ข้างในแล้วโดนอยู่คนเดียวเลยอะชุดขาวเนี่ย นั่นนั่นนั่นแหละครับ
นั่นแหละคือคือคืออาจารย์พยักษ์ครับเจ้าของสถานที่เลย นี่คือคน
นี่คือคนที่ว่าไปถือรูปอะไรที่ว่ามีที่คุณในหนึ่งบอกทางเฟซบุ๊ค
ที่มีคนเอารูปมาให้ถือแกก็ถือของแกไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับนั่นคือเจ้าของสถานที่แห่งนี้ครับนั่นคืออาจารย์พยักษ์ครับ
คืออาจารย์ท่านนั้นคือโดนหนักที่สุดเลยไหมคะเจ็บหนักสุดเลยไหมคะ
หนักหนักสุดครับแต่ก็เฉลี่ยแต่ว่าถือว่าหนักทุกคนครับเพราะว่า
เพราะว่าตามคลิปเนี่ยถ้าเห็นคลิปแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ตรงนั้นอะมันมีคนไม่กี่คนแต่คนที่เข้าไปเนี่ย
สังเกตในมือเขาเนี่ยเขาจะมีอาวุธด้วยนะครับ ว่า ครับ
ฟาดลงไปอะถ้าดูดูดีๆแล้วจะมีอาวุธด้วยนะมองว่ามองว่า
แม่เรื่องนี้อันตรายครับอันตรายถ้าใช้แต่อารมณ์อย่างเงี้ยครับ
ทางฝั่งบ้านมีดีก็เลย เข้าใจผิด มันเป็นสัญลักษณ์
คิดว่าอาจารย์พยักษ์ไปลบหลู่สัญลักษณ์ของเขา
เหมือนกับว่าอ่าเหมือนกับว่าเอ่อไม่อยากให้ใช้หรือว่า
ทางทางสำนักปีดีอะน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของเขาในการขาย

แล้วทางนี้เอามาถือได้ยังไงเอามาโชว์ได้ยังไงมาโพสต์ได้ยังไง
ประมาณอย่างนี้ ใช่เข้าใจว่าประมาณนั้น

อันนี้คืออาจารย์อาจารยักษ์หรือเปล่า
ในคลิปปากตรงเขี้ยวเสือที่เป็นปากทางเข้าอะ
ตอนที่เจรจากับตำรวจแล้วก็มีมีผู้ชายตัวรูปร่างใหญ่ๆอ้วนๆหน่อยที่ว่าใส่ชุดขาวๆเหมือนอาจารย์แล้วผม ยาวๆ นี่อันนี้คือ อาจารย์อะไรที่ถือไมค์พูดด้วยผมยาวๆ ผม ยาวอะค่ะ
ตอนนั้นชุนละมุนมากเลยผมไม่แน่ใจครับอันนี้ผมผมไม่มั่นใจผมไม่ขอพูดเลยครับ พลาดไป อ่า พอดี
มีมีอาจารย์คนหนึ่งยืนเจรจาตอนที่ตำรวจมาเยอะพวกนี้แต่เอาเป็นว่าสรุปแล้วต้องไปขอโทษขอโทษอะไรเขาไหมฮะ
จะต้องไปขอโทษกันไหมหรือว่าเคลียร์กันตั้งแต่ตรงนั้นแล้วก็รู้เรื่องแล้ว
ผมว่าอันนี้ด้วยความเคารพนะครับทั้ง ทั้งบ้านปีดีแล้วก็ทั้งอุทยานเสือสมิงนะครับ
ในฐานะที่เป็นเป็นกลางอะเนาะนะครับเราเป็นลูกศิษย์เนี่ย
ผมมองว่าเหตุการณ์วันนี้มันมันร้ายแรงมากครับ
ถึงแม้ว่าไม่ว่าจะไม่ถูกใจอะไรกันก็ไม่ควรลงไม้ลงมือกัน
เพราะว่าภาพที่ออกมาเนี่ยมันเป็นภาพที่ไม่น่าดูกับเยาวชนเราซะเลย
เพราะฉะนั้นผมมองว่างานนี้ก็ต้องเคลียร์กันเป็นเรื่องไป
เรื่องเก่าก็ช่างก็ให้เขาเคลียร์กันเองแต่เรื่องใหม่วันนี้ผมว่าไม่ควรทำให้เยาวชนดูครับ
น่าจะ น่าจะน่าจะเป็นเป็นเรื่องเป็นราวอะครับเพราะว่าเขาเจ็บ ก็คือ
ก็ทางนี้มีคนเจ็บแล้วก็รักษากันไปส่วนเรื่องคดีความฟังจากคุณเต็งหนึ่งก็คือ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่คงจัดการแต่เรื่องสัญลักษณ์การลบหลู่ดูหมินอะไรกันเนี่ย
เห็นว่าเขา เคลียร์กัน นะคะขอบคุณคุณเต็งหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะเคลียร์กันยังไงว่ากันอีกทีนึง นะ

โอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะไม่น่าเชื่อนะวันนี้นะ

เดี๋ยวคืบหน้ายังไงตามให้ต่อกันแล้วกันนะฮะ นะคะ